คะมาดูเรื่องค่าแรงกันหน่อย
เพราะว่าตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการพิจารณา

เลยอยากถามคุณผู้ชมที่เป็นผู้ใช้แรงงาน
ว่าการปรับขึ้น สิบห้า บาทมันน้อยไป
มันพอดีแล้วหรือมากไปยังไง
ก่อนหน้านั้นผู้ใช้แรงงานเขาบอกว่าปรับขึ้นสัก สามร้อยหกสิบ บาทสิ
หมายถึงจาก สามร้อย เดิมเป็น สามร้อยหกสิบ บาท

แล้วตอนนี้ก็ยังมีเรื่องของปัญหาเรื่องของบอร์ดใหม่
ยังไม่พิจารณาเลยก็เลยกลายเป็นข้อเรียกร้องอยู่

ของทางผู้ใช้แรงงานกลุ่มหนึ่งที่เขามองในเรื่องนี้นะคะ
เขาก็บอกค่ะบอกว่าการที่การที่การประชุมคณะกรรมการ
พิจารณาค่าจ้างสามฝ่ายหรือไตรภาคีชุดใหญ่
เพื่อที่จะพิจารณาปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ

ถือว่าเป็นข่าวดีนะสำหรับคนใช้แรงงานทุกคน

ใช่คืออยากรอให้ปรับขึ้นรอมาหลายปีแล้ว
แต่บางคนก็บอกนะว่าถ้าเกิดว่าปรับขึ้นแค่ สิบห้า บาท

เหมือนกับว่าอยากให้ช่วยแบบเพิ่ม

ช่วยแบบว่าเหมือนกับว่า
รายได้ทุกวันนี้มันไม่พอไม่พอ
ไม่พอในใช้ในชีวิตประจำวันหรอก

ชีวิตประจำวันมันค่าใช้จ่ายมันยังสูงมันสูงนะครับ
มันไม่เพียงพอต่อค่าแรง
ต่อค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเท่าไหร่
ด้านปลัดกระทรวงแรงงานนายจรินจักรภาคก็บอกนะคะ
บอกว่าการกำหนดอัตราค่าแรงขั้นต่ำใหม่
ในการประชุมคณะกรรมการพิจารณาค่าจ้าง สาม ฝ่าย
มกราคมที่จะถึงนี้อาจจะมีการปรับขึ้นมากกว่า สิบห้า บาท
เพราะว่าไม่ได้ปรับขึ้นค่าแรงตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด นี่ หกหนึ่ง แล้วอะคุณ
แต่บอกว่า สิบห้า บาททางผู้ใช้แรงงานทางตัวแทนภาคีทั้งหลาย
ก็บอกว่าไม่น่าจะพอหรอกครับ
ส่วนทางด้านรองประธานสภาองค์การนายจ้าง
ผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยนายธนิตโสรัตน์
ก็กล่าวถึงการประชุมคณะกรรมการพิจารณาค่าจ้าง สาม ฝ่าย
เพื่อพิจารณาการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ
ในวันที่ สิบห้า มกราคมที่จะถึงนี้เนี่ย
บอกว่าถ้าเกิดว่ามีการอนุมัติให้ปรับขึ้น
เพราะว่ามีการจ้างงานประมาณ สี่ ล้านถึง ห้า ล้านคน

คือคิดเป็นสัดส่วนประมาณร้อยละแปดสิบของอุตสาหกรรมในประเทศค่ะ
นายธนิตก็เสนอนะคะบอกว่าแนวทางการเพิ่มรายได้

เราควรที่จะส่งเสริมให้หันมาพัฒนาฝีมือ
หรือว่าเป็นการยกระดับความสามารถตามมาตรฐานวิชาชีพ

ก็เปิดโอกาสให้แรงงานได้ทดสอบเพิ่มมาตรฐาน
เพื่อที่จะเอาตรงนี้ไปเป็นสิ่งในการต่อรองเรื่องของค่าจ้าง
เพิ่มค่าจ้างได้ถ้าเรามีฝีมือนะครับ
ใช่ค่ะ โดยกรรมการบริหารบริษัท เอส ที อาร์ Food นายวิสรุตสุคนพงเผ่า

บอกว่าหากรัฐบาลพิจารณาการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำอีก สิบห้า บาท
ถึงขั้นอาจจะต้องเลิกจ้างพนักงานปัจจุบันนะ
จ้างเฉพาะกลุ่มจ้างรายวัน สิบสอง คน

เป็นการลดค่าใช้จ่ายส่วนแรงงานระยะยาว
เพราะว่าตรงนี้มีสัดส่วนต้นทุนกว่าร้อยละยี่สิบเลยนะคุณ
แล้วนอกจากนี้ผลกระทบก็คือจะกระทบจากต้นทุนวัตถุดิบ
ส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มขึ้นตลอดสายการผลิตค่ะ
ถ้าเกิดว่าเลิกจ้างนะ อันนี้ในมุมผู้ประกอบการอะเนาะ
รอการประชุมบอร์ดใหม่นี้ในวันที่ สิบห้า มกราคม
นะฮะก็ต้องชั่งน้ำหนักกันนะครับ

เดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าผลการ ประชุมนั้นจะออกมาเป็นอย่างไร ค่ะ ใช่ครับอืม